กลับมาติดตามข่าวกันต่อกระแสความเป็นไทยกระแสแต่งกายชุดไทยนะฮะ
ก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็วันนี้นี่พาดหัวให้ดูนิดหนึ่ง
นายยกให้รัฐมนตรีท่องจำคนละบทหนังสือจินดามณี
เพราะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำหนังสือจินดามณี
ฉบับพระโหราธิบดีที่จัดพิมพ์ใหม่เอาไปมอบให้กับคณะรัฐมนตรี
นายกบอกอ้าวท่องจำคนละบท

ส่วนกระแสแต่งกายชุดไทยโอ้โหตอนนี้คึกคักนะ
ใช่ค่ะทั้งจากเรื่องของงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
จบไปแล้วนะคะแล้วก็เรื่องบุเภสันนิวาส
กระแสแบบนี้พอผ่านเข้ามาคนก็อยากแต่งกายด้วยชุดไทย

ตอนนี้นะชุดไทยนอกจากแบบใส่ในหน่วยราชการแล้วใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ต่างแล้วคนไทยใส่เดินเล่นเป็นปกติกันแล้วนะ

ผมไปเห็นในห้างใส่ชุดไทยสบายเลยอย่างนี้เดินเล่นเลย
คุณอย่าว่าที่ห้างเลยกองบกก็มีค่ะเมื่อวานนี้

เพราะฉะนั้นตอนนี้ในตลาดสินค้าขาดตลาดแล้วนะคะ
ก็เลยพาคุณผู้ชมไปดูร้านจำหน่ายเสื้อผ้าแถวพาหุรัฐแถวสำเพ็ง

นายพินิษฐ์หลังปูเต๊ะเจ้าของร้านสิรินิต
ที่ขายชุดไทยในแถวพาหุรัฐมากว่า สามสิบ ปีบอก
เดือนที่ผ่านมายอดขายชุดไทยในร้านเพิ่มขึ้นเป็น๓เท่า
ถือว่ายอดขายมากที่สุดเลยตั้งแต่เปิดร้านมา สามสิบ ปีเนี่ยนะ
น่าจะมาจากกระแสการแต่งชุดไทย
ในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวและละครบุภเพสันนิวาส
ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้
ทำให้มีประชาชนมาเลือกซื้อชุดไทย
จนผลิตไม่ทันต่อความต้องการแล้ว
สำหรับราคาชุดไทยไม่ได้ปรับขึ้นด้วยนะคะ
ที่ร้านนี้เฉลี่ยอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
แต่พฤติกรรมการซื้อก็เปลี่ยนไป
ลูกค้ายอมซื้อในราคาที่สูงขึ้น
เพื่อให้ได้ชุดเหมือนตัวละคร
แล้วใส่ไปถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
ส่วนการขายสินค้าที่ร้านเสื้อผ้าขนาดเล็กแถวสำเพ็ง
เริ่มเอาชุดไทยประยุกต์มาใส่มาขายแล้วนะคะ
ซึ่งชุดไทยประยุกต์เป็นชุดที่จะเอาไปเล่นน้ำสงกราน

อกจากนี้ถือว่าเป็นการขานรับภาครัฐที่ให้ใส่ชุดไทยเล่นน้ำสงกราน
เจ้าของร้านขายชุดไทยในสำเพ็งรายหนึ่งบอกช่วงสงกรานปกติก็ขายดีอยู่แล้วนะ
แต่ปีนี้กระแสชุดไทยเข้ามาแรงทำให้ขายดีที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาเหมือนกัน
มีขายอยู่ที่วันละหกร้อยตัวต่อวันจากเดิม
ขายได้ สองร้อย ตัวต่อวันเพิ่มขึ้น สาม เท่าไง

อำภาวันพิชาลัยผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศเปิดเผย
บอกว่าศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ
มีแผนที่จะส่งเสริมการใช้ผ้าไทย
โดยรณรงค์ให้จัดงานแต่งงานในคอนเซ็ปต์ผ้าไทย
คู่บ่าวสาวรวมทั้งแขกผู้มาร่วมงาน
จากงานแต่งงานมีเป็นประจำทุกวันเลย
เป็นการปลุกกระแสอนุรักษ์การแต่งตัวแบบไทย
เพื่อไม่ให้หายไปหลังจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาส
อวสารไปแต่ก็ไม่อยากหายไปนะ
อยากให้คนไทยใส่ชุดแบบนี้ภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ
ปกตินักเรียนเคยเห็นใส่ชุดไทยนะ
โดยเฉพาะนักเรียนอนุบาลนะใส่ชุดไทยเฉพาะวันศุกร์ไปเรียน
ก็น่ารักแล้วนะ แล้วก็ภาคต่างก็ใส่ชุดประจำภาคกันนะนะ
เราคุยกันอยู่กับพี่ทิเป้ว่าอยากใส่ชุดไทย

แต่เราอยากใส่บ้าง